คุณผู้ชมฮะ เคยไหมเล่นโทรศัพท์เพลินเดินไปนะฮะ
บางทีก็ลงนั่งที่เก้าอี้แล้วถ้ามันไม่ใช่เก้าอี้ล่ะทำยังไง
ตกใจร้องไห้จ้าเลยนะฮะ
โอ้โหเพลินจริงลูกนึกว่าเก้าอี้รบ
โอ้แต่อันนี้ต้องเตือนนะอันตรายนะอันตรายนะฮะ

หนูน้อยคนนี้มัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูอะไรบนมือถือก็ไม่รู้นะครับ
เดินอยู่รอบบ้านพอถึงจุดที่ผู้ปกครองเอาถังน้ำเอาไว้

คาดว่าจะลองน้ำฝนที่รั่วลงมา
น้ำเต็มถังนะครับคงนึกว่าเก้าอี้แล้วมั้งลูกนะ

นี่เตือนไปอุทาหรณ์นะครับคุณผู้ชมฮะที่ผมบอกว่าอันตรายคืออะไร
คือถ้าสมมุติว่าเด็กเนี่ยอันนี้ยังโตหน่อยนะถ้าเด็กเล็กอะไรอย่างนี้
จมน้ำ คว่ำหน้าลงไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ
อย่าเอาไอ้ถังน้ำหรืออะไรไว้แบบนี้นะฮะ